ผมก็มีสถานที่ดีแล้วก็ร้านเด็ดมาแนะนำ

เตี๋ยวเป็ดร้านนี้นะครับโอ้โหเขาบอกว่า

เป็ดนี่นิ่มอร่อยมากเลยทีเดียว
อยู่ในกรุงเทพนี่แหละแถวทาวนอินทาวน์

ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเฮียเม้งครับ

อยู่ในย่านทาวน์อินทาวน์ซอยหนึ่งถนนศรีวราย่านลาดพร้าว แถวลาดพร้าวนี่แหละครับ
ม่าอากงอาอึ้มอาซิมอาซ้อบ รรพบุรุษนั่นเองคุณ

เขาก็เอามาปรับปรุงสูตรจนถูกปากลูกค้าครับ
แล้วนี่ลูกชิ้น ไม่ใช่ ลูกชิ้น หมูนะโอ้ดู ราด น้ำจิ้ม

ส่วนเกี้ยวที่ เห็นนี่ เกี้ยวเป็ดครับ เกี๊ยว อะ

ไม่ใช่เป็นบะหมี่เหลืองบะหมี่ไข่
โอ้โหแต่มาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด

น้ำซุปนี่เป็นน้ำซุปพะโลที่แบบว่าเข้มข้น

แต่เป็ดจริงตรงที่ว่าเขาใส่ทุกชิ้นส่วนลงไปเคี่ยวให้มันข้น
แล้วก็ได้น้ำซุปที่มันกลมกล่อมพอดี ค่ะ

แล้วก็การันตีเลยนะว่าเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียว
ที่ทำลูกชิ้นเกี้ยวเป็ดขึ้นมาแบบนี้
ลูกชิ้นเป็ดแล้วก็มีเกี้ยวเป็ดแบบนี้

ความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวบอกเลยไม่ต้องบรรยายอะไรมาก
อร่อยเพราะว่าที่นี่เขาหอมเครื่องเทศตั้งแต่น้ำซุป
อย่างที่ผมบอกไปเขาพิถีพิถันในการปรุงน้ำซุปมาก
แล้วก็กลมกล่อมสดทีนะหมดชามเกลี้ยงเลยทีเดียว
ยกสดยกสดแล้วเป็ดที่นี่นะครับเขาเลือกสรรมาเป็นอย่างดี
เป็นเป็ดเชอรี่ครับเป็นเป็ดที่มีเนื้อหนานุ่มนะครับ
เคี้ยวลงไปเนี่ยอร่อยทุกอนูสัมผัสเลยทีเดียวครับ
แล้วเพิ่มลูกชิ้นเข้าไปด้วยลูกชิ้นเป็ดเนี่ย
แล้วก็มีเกี้ยวเป็ดลงไปอีกต่างหากโอ้โห ผมไม่เคยทานจริงนะ
ไม่เคยทานเอาจริง มีไส้เป็ดด้วย ไม่เคยเห็นด้วย
มีอยู่แล้วอันนี้ไส้เป็ดนี่แทบจะทุกร้านที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดน่าจะมี ค่ะ
แต่ที่นี่เขาพิถีพิถันในเรื่องของการนำเครื่องปรุงเนี่ย
ให้มันเข้ากันกับตัวน้ำซุปที่เป็นน้ำซุปพะโล้แบบนี้
น้ำมันจะเข้มข้นนะ กลิ่นหอ มมาก ค่ะ อยากทานนะคุณ
อยากไปทานกันใช่ไหมไปเลยครับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเฮียเม้งนะครับ
แถวทาวน์อินทาวน์ซอยหนึ่งถนนศรีวราลาดพร้าวนี่เอง
โทรไปสอบถามได้นะครับถ้าหากไปไม่ถูกจริงแล้วก็
หมายเลขโทรศัพท์นะครับขึ้นให้แล้วแล้วก็ย้ำให้หน่อยละกัน

เปิดในช่วงเวลาเก้าโมงเช้าจนถึงสิบแปดนาฬิกาก็คือหกโมงเย็น
เขามีวันหยุดนะครับก็คือวันอาทิตย์ โอเค
วันอาทิตย์ไม่ต้องไปนะครับ ดูตลอดข่าวสุดสัปดาห์กันไป
ดีครับอ่าแล้วถ้าใครยังไม่จุใจนะครับผมบอกเลยพลาดไม่ได้กับ
รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องไม่ใช่กับพี่คนนี้พี่นอท
เดี๋ยวจะพาไปอิ่มอร่อยกับร้านก๋วยเตี๋ยวแบบเก่า
เก่าเพราะขายมานานนี่อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวหางหมูในตำนานสี่สิบปี

แล้วต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวหมูหมักสี่สิบสามปีเฮ้ยหมักนานมาก

ใช่สูตรเขาเก่าแก่ขายมานานหมักขนาดนั้นโอ้โห

แล้วนี่เขายังมีพวกสปาเกตตี้ฟิวชั่นอิตาเลียนด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นสปาเกตตี้สายเฮลตี้ที่ร้านสุกกินได้

ฟินเลยนะครับรอกันเลยวันเสาร์นี้
ไม่นานติดตามกันได้นะครับติดตามกับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เวลาก็ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาเวลาดีดี

ร้านที่พี่น็อตแนะนำรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ
ถูกต้องมีแต่เมนูเส้นน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยครับ